พยายามจะจบปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายเหมือนกันนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะที่จังหวัดบึงกาลครับคือภรรยาผู้ใหญ่บ้านคนนี้
เขาชอบเล่นการพนันแล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาไม่ว่าจะเป็นในระบบ
นอกระบบสามแสนกว่าบาทเจ้าหนี้ก็มาทวงอยู่บ่อย
ตัวผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็เตือนภรรยาหลายครั้งแล้วว่าเลิกเล่นเถอะเลิกเล่นการพนันเถอะ
สุดท้ายก็คาดว่าเครียดจากสาเหตุนี้แหละค่ะ
ยิงตัวตายเลยนะคะเอาปืนลูกซองมายิงตัวตาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเลขที่หนึ่งหมู่สิบห้าค่ะ
บ้านหนองบัวเงินตำบลท่ากกแดงอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
ตำรวจสพเซกาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าด้วย
โถงชั้นล่างของบ้านเลยค่ะผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่กลางห้องเลยนะคะ
ผู้ใหญ่จำปีโพอินอายุห้าสิบหกปีสภาพก็ใส่เสื้อวอร์มสีกรมท่าคาดชมพูขาวกางเกงยีนขายาวที่ใบหน้าเนี่ยเป็นแผลเวอะหวะเลยคุณผู้ชม
ตั้งแต่หน้าผากไปถึงกลางศีรษะค่ะครับแล้วก็ เนื้อหนังผมเนี่ยนะฉีกขาดสมองกระจายอยู่ทั่วห้องอะ
ต้องบอกเลยว่าสยดสยองอะนะคะเพราะว่าใช้ปืนลูกซอง ปืนลูกซองยาวเนี่ยยิง คาดว่าใช้ปืนนี่แหละเพราะว่าปืนตกอยู่ข้างๆอะนะคะ
แล้วก็มีกระสุนที่ใช้ไปแล้วไปแล้วหนึ่งปลอก ที่นิ้วโป้งเท้าด้านขวามีเขม่าวดินปืนติดอยู่ นี่อาจจะใช้เท้าเนี่ยยิงเข้าที่ศีรษะอืม
ใช้เท้าเหนียวไกล ครับ อืมนะคะ ก็เก็บหลักฐานต่างๆตรงเนี้ยเอาไว้ประกอบสำนวนคดี
นางศรีสวัสดิโพอินอายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยาของผู้ตายอะค่ะ
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุสามีไปเรียกตัวเองเนี่ยไปเล่นการพนันไปเล่นไฮโลอยู่บ้านหลังนึงสามีก็ไปเรียกนะประมาณตีห้ากว่า
แต่ภรรยาไม่ยอมกลับ ตัวสามีก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวกลับก่อนไปอาบน้ำ
ไปสักประมาณสี่สิบนาทีคนมาแจ้งว่าอ้าวสามีฆ่าตัวตายแล้วอะค่ะ
ครับ ภรรยาก็รีบมาดูสามีเสียชีวิตแล้วจริง
นางศรีสวัสดิ์บอกว่าตัวเองชอบเล่นการพนันจริงก็ยอมรับนะคะ
แล้วก็ไปกู้ยืมเงินมาไม่ว่าจะเป็นนอกระบบในระบบสามแสนกว่าบาท
ก็เอาเงินเนี่ยมาเล่นการพนันแล้วก็มาใช้จ่ายในบ้าน
หนี้มาทวงเป็นประจำมาค่ะมาสองสามรายแล้วสามีก็เตือนว่าอย่าเอาเงินมาเล่นการพนันแบบนี้นะ
ยืมเงินแบบนี้ถ้าไม่มีเงินใช้หนี้เดี๋ยวจะลำบาก
เนี่ยค่ะก็คาดว่าสามีก็น่าจะเครียดเรื่องนี้ภรรยาก็เลยบอกว่าไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตอะไรนะคะ
เพราะว่าก็อยู่กันสองคนอะก็คิดว่าสามีก็คงคิดสั้นฆ่าตัวตายนี่แหละอืม

หนี้เป็นสินนั่นแหละ เป็นหนี้เป็นสินหลายเจ้าเจ้าก็อย่าไปหลินหลาย ว่าเป็นหนี้เป็นสินหลาย เพิ่นบ่เคยเปยว่าจะฆ่าตัวตาย บ่บ่บ่เคยจะเถื่อ บ่เคยบ่นจะเถื่อ บ่เคยเว้าบ่เคยบ่น เอ่อหนี้นอกระ
มีบ่คะหนี้รายวันนี่ มีมีจ้ะมี

มีมีสันนี่แหละมีเราไม่มีหรอก

ก็ประมาณสามสี่หมื่น

เมื่อผู้หนึ่งห้าร้อยผู้หนึ่งห้าร้อย
สามร้อย สามร้อยสี่ร้อยเลยจ้ะ

หลายจ้ะ
นอกจากภรรยาจะไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้ว

ตัวผู้ใหญ่บ้านผู้ตายเนี่ยเขาก็เอาที่ดินไปจำนองด้วยนะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าการฆ่าตัวตายของผู้ใหญ่บ้าน
ก็น่าจะเกิดจากความเครียดเรื่องหนี้สินที่กู้ยืมมา
ก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยปืนลูกสองนะคะ

ภรรยาเล่นเตือนแล้วเตือน
ครับก็เหมือนที่โบราณเขาสอนกันไว้ไง

โจรปล้นสิบครั้งเนี่ยไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว

ไฟไหม้ครั้งเดียวเนี่ยไม่เท่าเล่นการพนันเนี่ย
พนันนี่หมดตัวนะที่ดงที่ดินนี่ไม่เหลือนะ
พนันเข้าสิงเหมือนแบบบางทีมันหยุดไม่ได้อะ
ทีนี้อย่าไปเริ่มดีกว่าเริ่มแล้วมันหยุดไม่ได้
หนี้ยืมสินแล้วก็พอกหางหมูไปเรื่อย